ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่สาววัยสิบเจ็ดคบกับแฟนมาสองปีใช่ไหม
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นที่รักหลังเพิ่งมารู้ตัวว่ากลายเป็นที่ขัดดอก
ถูกแฟนนุ่มลวงไปให้เพื่อนร่วมแก๊งที่ชื่อนายปราโมทข่มขืนห้าวัน
กักค้างนวงเหนียวข่มขืนอยู่ห้าวันจนสุดท้ายทนแรงกดดันจากตำรวจไม่ไหว

ล่าสุดค่ะทางสพนครนายกนะคะก็มีการเรียกทั้งตัวน้องวัยสิบเจ็ดปีคนนี้
แล้วก็คุณแม่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติม
คุณแม่บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยว่า
แม่ขอไม่พูดอะไรมากได้ไหมแม่เป็นห่วงความรู้สึกลูก
บอกแม่รับรู้มาตลอดแม่เห็นแล้วแม่ก็รู้แต่แม่เพิ่งจะมารู้ว่ามอสเนี่ยติดยาแม่ก็เตือนลูกแล้วว่าให้ระวัง
ซึ่งแม่ก็ฝากไปนะคะว่าถ้าตำรวจจับปราโมทได้เมื่อไหร่
แม่ขอเอาเรื่องถึงที่สุดนะแม่ยอมไม่ได้

เราได้ฟังเสียงจากฝั่งของน้องวัยสิบเจ็ดไปแล้วใช่ไหม

ไปฟังเสียงของนายมอสกันหน่อยดีไหมคะ
ทำทำไมตกลงนี่รักกันจริงหรือเปล่า
คบกันมาสองปีให้แฟนไปเป็นที่ขัดดอก
มันเกิดอะไรกันขึ้นลองฟังเขาพูดหน่อยสิ
จากนั้นแฟนเรือหายไปเลยครับ ตัวเรารู้จักกับปราโมทไหม ไม่รู้ครับ เขาซัดทอดว่าเราเป็นคนเอาไปให้ เพราะว่าเราไม่มีตังค์จ่ายค่ายาเขา ผมไม่ได้ไม่รู้จักกับเขา
มาก่อนเลยครับ อืม แล้วก็คือไม่ไม่ไม่ได้ติดค่ายา ไม่ครับ ไม่มีครับ
เรื่องค่ายานี่ไม่มีแน่นอนครับ
ผมพูดผมพูดเลยไม่มี
ก็คือปฏิเสธชัดเจนแหละว่าไม่รู้จักปราโมท

เรื่องที่บอกว่าเอาแฟนไปให้ข่มขืนก็ไม่จริง

มันก็ต้องโยนคำถามกลับไปที่ฝ่ายหญิงว่า

มันมีการซัดทอดจากคนอื่นมาอีกนะคะ

ถูกนัดให้ไปรับยาเสพติดจริง
แล้วก็ถูกควบคุมตัวในข้อหาเสพยาบ้า
ผู้อำกับการสพเมืองนครนายกบอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานส่งสารขออนุญาตออกหมายจับนายปราโมทอยู่
ข้อหากักขังหน่วงเหนียวพรากผู้เยาว์ข่มขืนกระทำชำราว

ถือเป็นบุคคลอันตรายทั้งเรื่องการกระทำความรุนแรงทางเพศและยาเสพติด
เพราะเป็นเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่ตำบลสาริกาค่ะ
ประวัตินายปราโมทเนี่ยโชคโชนเหลือเกิน
ทั้งข่มขืนกระทำชำราวพรากผู้เยาว์ยาเสพติด

อย่างที่เคยรายงานไปว่าเพิ่งพ้นโทษมาเนี่ย

โทษออกมาปุ๊บทำทุกอย่างเหมือนเดิมปั๊บ

มีประวัติผัวพันยาเสพติดเหมือนกัน
ก็เลยถูกจับในข้อหาเสพยานี่แหละค่ะ

ออกหมายจับได้เมื่อไหร่ตามจับตัวนายปราโมทมา